พี่ถึงขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าได้สูงขนาดนั้น
แล้วไม่ได้ขึ้นไปเปล่านะขึ้นไปนะ
ทำท่าเหมือนร้องรำทำเพลงแล้วไปดื่มเหล้าอยู่บนนั้นอีก

เนี่ย ฮะ โอ้โห ขึ้นไปยังไงเนี่ย

เนี่ยครับชี้โบชี้เบ๊อยู่ คือคนคงมาดูเขาแล้วล่ะ เนี่ยโอ้โอ้โอ้โอ้
นี่ฮะเป็นภาพที่ผู้ชายคนนี้อายุสักสี่สิบได้สวมกางเกงตัวเดียว
ขึ้นไปบนยอดเสาไฟฟ้านะครับประมาณตอนแปดโมงเช้าโอ้ยไปแต่เช้าเลยพ่อ
นี่นะตำรวจกู้ภัยมาถึงวางแผนกันว่าจะเอาลงมายังไงดี
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนก็ต้องงง
เพราะว่าชายคนนี้ตะโกนลงมาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวลงเอง
แล้วลงมาจริงแล้วลงมาจริงแล้วคราวนี้ทำยังไงอะจะ
จะคุมตัวยังไงอะไม้งามก็พร้อมแล้วอะไรก็พร้อมแล้วนะครับ
พี่เขาไม่อยู่ให้จับหรอกฮะเพราะว่านี่มือซ้ายถือเหล้าขาวด้วยเห็นไหมนะครับ
คราวนี้เปิดปฏิบัติการโกยนะฮะ
พอเจ้าหน้าที่ปรีเข้ามาประชิดเข้า
คุณผู้ชมดูสิฮะเหมือน ฉากในหนัง อะไรสัก เรื่อง หนึ่ง ไม้งาม สามอันไปแล้วครับโกยแล้ว จะ มี มีไม้ งามใช่ไหมคะโอ้ถือไม้งาม โอ้แบบ ชอบช็อตนี้จริงอันนี้ไม่ใช่การถ่ายทำใช่ไหมคะไม่ใช่การถ่าย
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม แล้วพี่คนเมาเขาไปสะดุดล้มสะดุดล้มเสร็จเด็เสร็จเลยครับไม้งามสามอันเนี่ยฮะ กดเอาไว้อยู่เลยเจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือแล้วเอาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.กระติบนะครับที่นครปฐม ไม่เจอเอกสารอะไรในตัวหรอกนุ่งกางเกงตัวเดียวนะถามต่อ
ไม่รู้เรื่องผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนนะครับล่าสุด
นะครับตำรวจก็ตามหาญาติก่อนรับไปดูแลซะข้อหายังไม่แจ้งเดี๋ยวจะสอบสวนอีกทีหนึ่งฮะ โอ้ดิฉันดิฉันชอบตำรวจมากเลยสภ.กระตีบใช่ไหมคะ วิ่งด้วยถือไม้งามด้วย นะคะ ฮะ ครับ